เอาล่ะมาต่อกันที่ประเด็นร้อนๆอีกหนึ่งประเด็นนะคะสำหรับนักร้องลูกทุ่งสาวคนนี้
ไม่ว่าจะหยิบจะจับจะทำจะโพสต์อะไร
ก็กลายเป็นประเด็นดราม่าไปซะหมดนะคะสำหรับใบเตยอาสยาม
ใช่แล้วเพราะว่าชาวเน็ตนั้นเขาวิพากษ์วิจารณ์
กรณีที่เธอนั้นมีการโพสต์รูปภาพสถานที่ท่องเที่ยวแห่งหนึ่งในประเทศญี่ปุ่น
เมื่อครั้งที่เธอไปเที่ยวที่ญี่ปุ่น
แต่มีคนมาทวงเครดิตภาพนั้นเข้า

เกิดเป็นใบเตยอาสยามคงต้องทำใจ
ขยับตัวนิดทำอะไรหน่อยเป็นต้องถูกจับตา
ขณะเธอโพสต์รูปสะพานแห่งหนึ่งที่ปกคลุมไปด้วยหิมะ
ขึ้นอินสตาแกรมส่วนตัวพร้อมเช็คอินสถานที่ว่า
รวมถึงภาพถ่ายอื่นในช่วงเวลาที่เธอเดินทางไปเที่ยวญี่ปุ่น
เมื่อต้นเดือนกุมภาพันธ์ซึ่งก็คงไม่ใช่เรื่องแปลกอะไร
หากไม่บังเอิญว่ามียูสเซอร์รายหนึ่งเข้ามาคอมเมนต์
ภาพถ่ายที่เอ่ยถึงเป็นภาษาอังกฤษทวงถามเครดิตกับสาวใบเตย
งานนี้เลยกลายเป็นเรื่องโป๊ะแตกที่ทำให้สาวลูกทุ่งนุ่งสั้น
ถูกขุดประเด็นที่เธอเคยโดนโจมตีเรื่องนำรูปกระเป๋าแบรนด์เนมของคนอื่นมาโพสต์
ขณะที่บางความเห็นก็ระบุว่าสถานที่ในภาพถ่าย
กับชื่อสถานที่ที่ใบเตยเช็คอินเป็นคนละแห่งกัน
รวมถึงวิจารณ์เชิงตั้งคำถามว่า
นักร้องสาวไม่เข้าใจเรื่องลิขสิทธิ์ภาพหรืออย่างไรด้วย
ซึ่งล่าสุดสาวใบเตยก็ได้ลบรูปภาพเจ้าปัญหาดังกล่าวจาก ไอ จี เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ